ช่วงสิบโมงที่ผ่านมา
ทางโรงพยาบาลสิริราชก็มีการแถลงค่ะ
โดยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภา
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะ
พร้อมด้วยครอบครัวของน้องน้ำตาล
ก็คือพี่สาวคุณน้ำพึ่งพิมรดาทองชิว
และพี่เขยนะคะคือคุณกิตธีทัศน์ก้องพบจิรพัฒน์
ก็มีการแถลงสรุปสาเหตุการจากไปของน้องน้ำตาล

คุณหมอบอกว่าจริงเมื่อวานนี้สัญญาณชีพดี

แล้วเมื่อวานนี้ที่เหมือนจะเป็นข่าวดีก็คือไม่มีเลือดออก
แต่สิ่งที่หมอกังวลสองเรื่องค่ะคุณผู้ชม
หนึ่งก็คือสมองบวมกับสองเลือดออกซ้ำ
แล้วที่สมองบวมเกิดจากการที่เลือดไม่ไปเลี้ยงสมอง
ซึ่งหลังจากที่สมองบวมแล้วจะใช้เวลาประมาณ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
เพื่อรอให้สมองคงที่แล้วยุบลง
หลังจากนั้นถึงประเมินเซลล์สมองนะคะ

เป็นช่วงเวลาที่คุณหมอต้องดูแลอย่างใกล้ชิดวินาทีต่อวินาทีเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะก็ถ้าเกิดว่าผ่านช่วงวิกฤตไปได้เนี่ย
การรักษาก็น่าจะไปในทางที่ดีขึ้นอันนี้คุณหมอบอก
แต่ทีนี้ช่วงห่วงเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี่แหละ
ก็คือประมาณหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม
ตอนนั้นนะคะความดันเลือดของน้องน้ำตาลตก
แล้วอาการสมองบวมด้วยความที่พอมันมีกระโหลกอยู่
สมองก็เลยจะไม่สามารถขยายต่อไปได้
ทีนี้จะดันลงด้านล่างของกระโหลก
ซึ่งส่วนนั้นจะไปควบคุมการทำงานของหัวใจกับปอด
ก็เลยทำให้การทำงานของอวัยวะแย่ลง
แล้วน้องก็จากไปตอนตีสองสิบเจ็ดนาทีนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงการแถลงของทีมแพทย์หน่อยค่ะ จำได้นะครับว่าเมื่อวาน
พูดไว้ว่ามีสองเรื่องที่เราเป็นกังวล เรื่องที่หนึ่งคือสมองที่บวม กับเรื่องที่สองคือเลือดออกซ้ำ ประเด็นที่สองก็โชคดีแล้วว่าไม่เกิดทุกอย่างก็เริ่มควบคุมได้ดีขึ้น ประเด็นสำคัญคือเรื่องสมองที่บวมอาการบวมเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงประมาณเจ็ดสิบสองชั่วโมง หลังจากนั้น
ที่ทำให้เกิดการบวมมันหายไป มันจะค่อยๆ สมองจะค่อยๆยุบบวมลง เมื่อวานในช่วงประมาณสักทุ่มสองทุ่ม ที่เกิดเหตุการณ์คืออยู่ๆความดันเริ่มตกลง
ต่างๆเริ่มแย่ลงคุณน้ำตาลก็ กลับไป

เมื่อตอนเวลาประมาณสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาที
ทุกคนก็พยายามทำเต็มที่ในสิ่งที่ทำแล้ว
ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์ยังบอกอีกนะครับว่า

แล้วก็จนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถระบุจุดเลือดออกของน้ำตาล

ส่วนเรื่องของการชนะสูตรต้องให้เกียรติญาติในการตัดสินใจนะครับ
แต่การวินิจฉัยจะนำข้อมูลจากการส่องกล้องในส่วนต่างของร่างกายมาศึกษาอีกครั้ง
พร้อมกับประวัติการแพทย้อนหลังของน้ำตาล
ว่าสาเหตุและจุดเลือดออกที่เกิดขึ้นมาจากอะไรกันแน่นะครับ
ด้านของพี่สาวของน้องน้ำตาลก็คือคุณน้ำพึ่งพิมรดานะครับ
คุณน้ำพึ่งบอกว่าเราสนิทกันค่อนข้างมากระหว่างน้ำผึ้งกับน้ำตาล
ก็เป็นสิ่งที่ทำใจยากที่เห็นสภาพน้องเมื่อวานที่ผ่านมา
โดยน้ำตาลก็สนิทกับหลานมากแต่ก็ไม่สามารถพามาเยี่ยมได้
เพราะหลานก็ยังเด็กมากสุดท้ายก็ไม่สามารถมาได้ทันนะครับ
ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าน่าจะพามาเผื่อมีปฏิหารเกิดขึ้น
เป็นเรื่องที่ทำใจยากมากจริง
และเสียดายที่ไม่มีโอกาสเหล่านั้นอีกแล้วนะครับ
หลานสาวที่ว่าก็คือน้องไอลิสนะฮะวัยสามขวบ
ซึ่งน้องไอลิสเนี่ยเป็นลูกสาวของคุณน้ำพึ่งนะครับ

น้ำตาลมักจะสอนร้องเพลงให้กับน้องไอลิชเสมอนะครับ
แล้วก็เป็นบทเพลงที่คุณน้ำพึ่งบอกว่าไอลิชเริ่มร้องได้แล้วนะครับ
เดี๋ยวบทเพลงนี้เป็นบทเพลงชื่อว่าอะไร

แต่ว่าทางด้านพี่เขยของคุณน้ำตาลก็บอกว่าครอบครัวเชื่อว่าน้องเนี่ยก็พย

เลือกแล้วว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา

มีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่เราได้พูดคุยกับน้อง
ของหลานสาวที่สนิทกับน้ำตาลไปให้ฟัง

แต่ก็เชื่อว่าน้ำตาลเขาไม่ไหวจริง
ก็เชื่อว่าปฏิหารในทุกนาที

แต่สุดท้ายน้องก็ไปด้วยความสงบนั่นเองนะครับ
โดยหลังจากการแถลงข่าวเสร็จสิ้นนะครับ
ทางครอบครัวก็จะได้เคลื่อนร่างของน้องน้ำตา
ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดบ้านเกิด

โดยจะมีพิธีรดน้ำศพที่วัดป้อมวิเชียรโชติการาม

แล้วก็จะมีการสวดพระอภิษฐรรมศพในคืนวันแรกวันนี้นะครับ
เวลา สิบเก้านาฬิกาไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน
แล้วก็จะชาปนกิจในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนั่นเองนะครับ